กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
กระผมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ สมาชิกรัฐสภาพรรคเพื่อไทย
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
วันนี้ตามที่ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินายศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง
จากพรรคประชาธิปัตย์ ได้อภิปรายประเด็นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้น
รวมถึงทางท่านสสธีรรัตน์สำเร็จวานิชจากพรรคเพื่อไทย
ที่ได้แสดงความห่วงใยของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ที่มีจำนวนมากใช้รถไฟฟ้า แล้วก็ได้มีสอบถามผม
ในสองคำถามนั้นเดี๋ยวผมจะตอบให้ทราบนะครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานเพื่อชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
เพื่อให้เกิดความชัดเจน และเข้าใจที่ถูกต้อง
ของ ท่านสมาชิก รวมทั้งพี่น้องประชาชน
ที่รอรับประโยชน์ที่จะได้
ใช้เข้าบริการรถไฟฟ้าจากนโยบายนี้ให้ชัดเจน

นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั้น
ผมขอยืนยันว่าเป็นนโยบายสำคัญ
ที่รัฐบาลจะดำเนินการให้เกิดเป็นผล
เป็นรูปธรรมได้จริงอย่างแน่นอน
สำหรับระยะเวลาการดำเนินการ
ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ผมขออธิบายรายละเอียดดังนี้นะครับ
ประการที่หนึ่ง โครงการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลในแต่ละเส้นทาง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้
มีระบบที่แตกต่าง กันในเรื่องการให้สัมปทาน กับเอกชนบางเส้นทาง
และบางเส้นทางหน่วยงานรัฐดำเนินการเอง
บางเส้นทางรัฐมอบให้กรุงเทพมหานครรับไปดำเนินการ
ดังนั้น การจะทำให้รถไฟฟ้าทุกเส้นทางเก็บค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทตลอดสายเท่ากัน
จำเป็นต้องใช้เวลาพอสมควร
เนื่องจากจะต้องใช้เวลาในการเจรจากับผู้เกี่ยวข้องแต่ละเส้นทาง

ในการทำให้ระบบการเก็บค่าโดยสาร
แต่ละเส้นทางเป็นระบบเดียวกัน
หรือที่เรียกกันว่าระบบตั๋วร่วม
ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการวางระบบคอมพิวเตอร์
ทั้งด้านเทคนิคให้เหมือนกัน

สำหรับระยะเวลาการดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม

ผมขออธิบายแยกออกเป็นสองส่วนดังนี้นะครับ

เส้นทางที่รัฐให้สัมประธานแก่เอกชนไปแล้ว
ซึ่งได้แก่สายสีน้ำเงิน

และให้สัมปทานจ้างเดินรถ

และเส้นทาง ที่ทางรฟม.

มอบให้กับกรุงเทพมหานครไปดำเนินการ
ได้แก่ สายสีเขียวต่อส่วนต่อขยาย
กับช่วงหมอชิดถึงสะพานใหม่

ให้เสร็จได้ตามนโยบายนั้น
จะไม่สามารถทำให้เกิดผลได้ในทันที

เวลาพอสมควร ตามที่ผมได้เรียนชี้แจงไปแล้วนั้น
ว่าจะต้องมีการเจรจาและต้องวางระบบเทคนิคในการทำตั๋วร่วม
ส่วนที่สองก็คือเส้นทางที่หน่วยงานรัฐดำเนินการได้เอง
ได้แก่ สายสีแดงช่วงตลิ่งชันไปถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วก็ต่อไปที่รังสิต ในส่วนนี้
ทุกเส้นทางรัฐบาลจะเร่งดำเนินการในทันที
โดยกระทรวงคมนาคมจะสามารถบริหารจัดการได้เอง
ซึ่งจะใช้เวลาเพียงสั้น
โดยภายในระยะเวลาสามเดือนนับจากนี้
พี่น้องประชาชนจะได้ใช้รถไฟฟ้าในส่วนที่หน่วยงานรัฐดำเนินการเอง

และส่วนที่ให้สัมปทาน จ้างเดินรถได้แก่สายสีม่วงในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย
และที่สำคัญนะครับภายในไม่เกินสองปี
พี่น้องจะได้ใช้ รถไฟฟ้าทุกเส้นทางทุกสายทุกสี
ในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย

ผมขอสรุปเพื่อนำเรียนท่านประธานไปยัง ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ

ภายใต้รัฐบาลท่านนายกเศรษฐาทวีสิน
นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
จะต้องเกิดขึ้นได้จริงอย่างแน่นอนครับ
สำหรับคำถามของท่านสสธีรัตน์สำเร็จวานิช

เรื่องนโยบายค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ที่มีคำถามจากพี่น้องประชาชน
จึงขอให้ผมขยายความจากที่ตอบไว้เมื่อคืน

จะทำเพียงเฉพาะกลุ่มคนจนหรือทุกกลุ่มนั้น
ผมขอชี้แจงว่านโยบายนี้จะทำเพื่อคนทุกกลุ่ม

วัตถุประสงค์ของนโยบายดังกล่าว
นอกจากทำให้คนกลุ่มที่มีรายได้น้อย
ได้มาใช้รถไฟฟ้าในราคาถูกแล้ว
ยังได้ช่วยทำให้พี่น้องประชาชน
ที่ปัจจุบันใช้รถยนต์ส่วนบุคคล
หันมาใช้ระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้ามากขึ้น
เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด
สำหรับคำถามที่สอง เรื่องรถไฟฟ้า ยี่สิบบาทตลอดสาย
หมายความว่าอย่างไร หากขึ้นจากสีหนึ่งแล้วไปต่อไปยังอีกสีหนึ่ง
จะคิดราคาอย่างไรนั้น
กระผมขอชี้แจงโดยจะยกตัวอย่างประกอบนะครับ
ถ้าบ้านของท่านอยู่ในพื้นที่รังสิต
ท่านสามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดง จากสถานีรังสิต
ลงมาที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์

ท่านก็สามารถต่อสายสีน้ำเงินไปยังสถานีสวนจตุจักร
ซึ่งปัจจุบันนั้นท่านจะต้องเสียค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด บาท
หลังจากนโยบายนี้ประสบความสำเร็จ

เพียง ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ซึ่งเห็นว่าส่วนต่างนี้ ต่างกันถึง แปดสิบแปด บาท

คำชี้แจงทั้งหมดที่กระผม ได้นำเรียนผ่านท่านประธานรัฐสภา
ไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ
ในเรื่องนโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท ตลอดสายของรัฐบาลต่อไป